คุณหนุ่มกลานะครับออกมาไลฟ์
คุณผู้ชมยอมรับว่าแยกกันอยู่กับภรรยา
แล้วก็จะเตรียมหย่ากันให้สิ้นสุดให้เรียบร้อย
ขอโทษทุกฝ่ายรวมถึงแฟนเพลงด้วยครับ

ขอโทษต้นสังกัดนะครับขอโทษครอบครัวนะครับ

แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกนะครับ
สถานะของผมกับครอบครัวตอนนี้คือ
ที่ผ่านมาผมแยกบ้านมาแล้ว สองปีนะครับ
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพี่จูนมาสองปีแล้วนะครับ

หนุ่มนพสินแสงสุวรรณหรือว่าหนุ่มกะลาครับคุณผู้ชมครับ
ก็มีเรื่องออกมานะครับ
ล่าสุดก็ได้มีการโพสต์คลิปขอโทษ
อธิบายเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นนะครับ
พอจะจับใจความและสรุปได้ว่า
แยกกันอยู่กับจูนภรรยานะครับ
คบกันมาตั้งแต่มสี่ได้สองปีแล้ว
แล้วก็กำลังจะทำเรื่องหย่าให้เสร็จสิ้นให้เรียบร้อยภายในเดือนนี้
แล้วก็เปิดเผยอีกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จากการเล่นคอนเสิร์ตตัวเอง
ไม่เคยได้รับสักบาทเงินโอนเข้าสู่ภรรยาทั้งหมด
หนุ่มได้ไลฟ์นะครับชี้แจง
ข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษแฟนเพลงทุกคน
โทษต้นสังกัดครอบครัวที่ทำให้ผิดหวัง
แล้วก็เสียความรู้สึกแล้วก็ยอมรับความผิดทั้งหมดนะครับ
โดยไม่มีคำแก้ตัวใดทั้งสิ้น
หนุ่มยืนยันว่าสถานะในครอบครัวนะครับ
ว่าที่ผ่านมาแยกบ้านมาสองปีแล้วไม่ได้อยู่กับพี่จูนมาสองปีแล้วนะครับ
ย้ายมาอยู่บ้านคุณแม่แล้วก็ได้มีการพูดคุยเรื่องหย่ากันมาโดยตลอด
ล่าสุดเมื่อสองวันที่แล้วนะครับก็เพิ่งได้คุยเรื่องหย่ากัน
ตกลงกันว่า ภายในสิ้นเดือนนี้จะพยายามให้ทุกอย่างเคลียร์ นะครับ
แล้วกระแสที่บอกว่าเนี่ยโอ้โหไม่ดูลูกเลยอะ
เงินเอาไปเปย์ผู้หญิงก็คุณหนุ่มย้ำ
บอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยผ่านมือตัวเอง
ทางบริษัทจะจ่ายสู่พี่จูนแล้วก็จ่ายเข้าบ้าน
ส่วนตัวไม่เคยจับเงินนะครับ
แม้แต่บาทเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมด
ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ
เขาจะยืนยันดูแลลูกให้ดีที่สุดครับ